คุณเชื่อเรื่องของตายแล้วฟื้นไหมบางคนก็บอกว่าเชื่อนะอ่า
แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
คือคุณยายท่านหนึ่งค่ะอายุแปดสิบสองปีญาติบอกว่าตายไปแล้ว
แล้วทุกคนทำใจแล้วนะปรากฏว่าคุณยายฟื้นคืนกลับมา
และคุณยายเล่าชีวิตหลังความตายว่าไปเจออะไรบ้าง
คุณคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้หน่อยค่ะ
แต่สิ่งที่เหลือเชื่อกว่านั้นคือเนี่ยค่ะคุณยายที่บอกว่าตายไปแล้วแล้วกลับฟื้นคืนขึ้นมา
ทำไมสภาพแข็งแรงได้ขนาดนี้นะคะลูกหลานบอกว่าแข็งแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ
คุณยายเนี่ยชื่อว่าคุณยายเลื่อนฉุนเชื้ออายุแปดสิบสองปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
น้องน้ำขุ่นอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
เล่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
คุณยายเป็นลมหมดสติหลังจากที่เข้าไปอาบน้ำ
แล้วก็เตรียมตัวที่จะนำผักที่เก็บจากสวนไปขายในตลาดใกล้บ้าน
ลูกเนี่ยตอนนั้นตอนที่คุณยายเป็นลมหมดสติไปแล้วนะ
รีบนำคุณยายเลื่อนส่งโรงพยาบาลประคำ
แล้วส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรำ
หลังจากนั้นคุณหมอก็ออกมาจากห้องฉุกเฉิน
บอกว่าทำใจนะให้ญาติทำใจค่ะ
เพราะคุณยายร่างกายไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้ว
แต่ลูกหลานตอนนั้นก็ยังคงมีความหวังค่ะ
บอกว่าคุณหมอขอได้ไหมขอให้ยื้อชีวิตคุณยายจนให้ถึงที่สุดได้ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจไม่ยอมให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ
แต่จู่ๆค่ะคุณยายเลื่อนเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เราเองผู้สื่อข่าวเองอยากรู้มากที่
สุดคือคุณยายคุณยายไปเจออะไรชีวิตหลังความตาย
คุณยายเลื่อนท่านนี้เล่าบอกว่าช่วงที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
รับรู้ได้ว่ามีคนมาพาไปยังที่สถานที่แห่งหนึ่ง
ที่แห่งนั้นสวยงามมากราวกับบนสวรรค์มีเทวดามีนางรำมากมายค่ะ
แล้วก็เห็นข้าวของที่คุณยายเคยทำบุญถวายพระรวมอยู่ด้วย
รวมทั้งเห็นหลวงพ่อโหนหรือพระครูสุกิจโกศล
เป็นเจ้าอาวาสวัดโพย้อยที่คุณยายไปทำบุญเป็นประจำ
ตามให้กลับบ้าน ต่อมาคุณยายเล่าต่อ
ต่อมาสักพักมีคนมาถามชื่อถามนามสกุล
และคุณยายก็ตอบกลับไปว่าชื่อคือเลื่อนนามสกุลคือส่งศรี

จากนั้นคุณยายเล่าต่อบอกว่าได้ยินเสียงบอกว่า
ให้รีบพาตัวคุณยายส่งคืนกลับไป
เพราะผิดนามสกุลคือเอามาผิดคนนะคะ
จนกระทั่งคุณยายฟื้นคืนกลับมาในที่สุด
คุณผู้ชม มันเหมือนละครที่เราเคยดูกันเลยอะ
ฉันไปฉันไปบอกฉันไม่ใช่ชื่อนางเลื่อนฉันชั่วดิฉันชื่อนางเลื่อนทรงศรี
ฉันเอานามสกุลพ่อ แต่ก็มันมาอย่างนั้นเนอะ ครับ
ก็เลยบอกเลยเขาบอกว่าผิดนามสกุลให้เอาไปคืนซะว่ะ

แล้วตอนนั้นจะรู้สึกยังไงบ้างตกใจไหมว่า
ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไร
ไม่รู้ว่าว่าเขาเรียกไปทำไมแล้วแล้วมันผิดนามสกุลนะ ผิดนามสกุล
แล้วก็ให้ส่งกลับให้เร็วเร็วว่างั้นเขาบอก

ครั้งแรกที่พากลับมาถามว่าแม่ที่หายไปนะแม่ไปอยู่ตรงไหน
ครับ แม่ก็บอกว่าแม่ไปเที่ยว ครับ เลยถามว่า
แม่ไปเที่ยวที่ไหนลองเล่าให้ฟังสิครับ

ไม่รู้แล้วก็ไปเจอพวกสิ่งของ

กฐินอะไรไว้ ครับ อืม โอ้เหลือเชื่อนะ

หลวงพ่อโหนที่ยายเคยไป